กับเรื่องของฟุตบอลเพราะว่าในปีหน้าอีกหนึ่งเกมของเมืองทอง
เกมแรกเนี่ยถือว่า ลดความกดดันไปแล้วบุกไปชนะนะครับ
นะครับอีกหนึ่งเกมกลับมาเล่นที่บ้านนะครับก็เดินทางกลับมา

เนื่องจากว่าเพิ่งจะกลับมาซ้อมได้ไม่นาน

ร่วมซ้อมกันถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม
แล้วก็จะมีการปล่อยพักอีกครั้ง

มกราคมหลังจากเทศกาลปีใหม่ครับ
กับฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับเชมเป็นชิป สองพันสิบเจ็ด
รอบชิงชนะเลิศนัดที่สองศึกตัดสินแชมป์แล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะถ่ายทอดสดให้ชม
จากสนามสุพัชลาศัยในวันที่หกมกราคมปีหน้านะครับ
จะเริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปก็ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีนะครับ